มีเรื่องให้ได้ท้อกันอีกแล้วนะคะสำหรับพศพระมหาสมปองอ่า
คือจริงเนี่ยก็อีกไม่นานก็จะมีการลาศิกขาท่านประกาศเอาไว้แล้ว
สิบเก้าธันวาคม ใช่ค่ะแต่ทีนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้น
เขาบอกอุ้ยเพจแทบแตกเลยเพราะว่าเมื่อวานพระมหาสมปองบอกว่า ครับ
ก็สนใจเรื่องการเมืองอยู่นะ อยากลงเล่นการเมืองเหมือนกันนะ อืม
หลายคนก็ตื่นเต้นตกใจเลยว่าเอาเอายังไงล่ะทีนี้ไปไปจริงหรือเปล่า
ครับล่าสุดวันนี้มาใหม่แล้วค่ะพระมหาสมปองตาลปุตโตนะคะ
ขอระงับเอาไว้ก่อนเพราะลูกเพจและผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่สบายใจเรื่องการเมือง
เอาเป็นว่ายังไม่ยุ่งการเมืองนะจ๊ะท่านว่าอย่างนี้

พระมหาสมปองเข้าไปกราบลาศิกขากับพระราชธรรมนิเทศ

เพราะว่าคุณวันอยู่บำรุงสสเพื่อไทย
ก็มาเหมือนกับ ทาบทามให้ไปเป็นโฆษกพรรค ครับ

อยากได้ไปเป็นโคศกภักดิ์เหมือนกัน
พักนี้บอกพร้อมจะอ้าแขนรับเลยถ้าไม่ติดเรื่องข้อกฎหมาย
และไม่อยากให้ลูกเพจไม่สบายใจ และเอาจริง อืม
มันไม่น่าผ่านหรอกไอ้เรื่องข้อกฎหมายที่ว่า
เพราะว่าพระมหาสมปองท่านมีเงื่อนไขสามข้อ
ข้อที่ว่าคือหนึ่งใช้หนี้ที่มีให้หน่อยสิบล้านบาท อืม

คือถ้าพูดตามกฎพักการเมืองมันไม่ได้ไง

มันเหมือนเป็นการเหมือนกับให้เงินอะ

แต่พระมหาสมปองบอกว่านี่ไม่ได้แบ่งพักแบ่งพวกนะ
คือจริงก็สนใจแต่ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้
ก็เลยคิดว่าหลังลาศิกขาแล้วทำธุรกิจดีกว่า

คือพอพักการเมืองปุ๊บเนี่ยมันมีฝ่ายไง

ถ้าเลือกพักใดพักหนึ่งสองพักใหญ่นี้
เอฟ ซี จะหายไปจำนวนหนึ่ง อ่าต้อง อ่า

ก็พร้อมที่จะทำประโยชน์ด้านใดก็ด้านหนึ่ง

คนนั้นย้ายไปพักนั้นพักนี้

ก็เหมือนเหมือนเงื่อนไขเพื่อไม่ให้เขา

ถ้าพูดตรงก็ยังอ่อนหัดฮะ
จากนั้นก็นี่แหละมาทำด้านธุรกิจนี่แหละ

ดังที่ไทยรัฐออกข่าวนั่นแหละฮะ

ยังอ่อนประสบการณ์แล้วก็หลายอย่าง

นะฮะก็

ก็เลย ไม่ดีกว่า
ลูกเพจจริงก็เกรงใจลูกเพจนะ
ลูกเพจส่วนใหญ่ไม่แฮปปี้ บางท่านถึง
ขั้นว่าจะออกเลยโอ้ยไม่ได้ไม่
ได้ ลองจากแม่ตาลก็

เรารักเรา อาตมาจะยุ่ง

ว่าท่านทำประโยชน์เยอะ
ท่าน อยู่จุดนั้นท่านจะ
ทำประโยชน์ได้มากกว่านี้ ร้อยเท่า
เต้าลูกเพจมีศรัทธา

หนึ่งปีห้าปีสิบปีร้อยปีข้างหน้าอุ้ยป่านนั้นไม่ต้องทำเลยนะ ก็แล้วแต่ลูกเพจนะ ผมขออนุญาตพูดตาม
ท่านหน่อยได้ไหม บ้าบอใคร ยังไงคะ
เขาคุยกันบนที่แจ้งเงื่อนไข
สามข้อน่ะบ้าบอเออนะฮะท่านบอกพักแต่สองพัก

เลยไอ้เงื่อนไขสามข้อเข้า
ข่ายผิดกฎหมายแต่ถ้าทำ

พร้อมนี่ขณะที่คุณศิระบอกให้
ลาเพื่อไทยนะถ้าไม่มีคำตอบให้

ขันหมากไปเลยพรุ่งนี้ แล้ว

กับพระมหาสมปองที่ขอระงับ

วชน ซึ่งคนกลุ่มนี้

การ เดี๋ยวคืนนี้จะโทรหา
ครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยว

ถามจริงคุณศิระ

รัฐยัง คุณศิระบอก

ขับเคลื่อนนะฮะ พรรคในในกลุ่มเป้าหมายสำ

นั่นเป็นมุก เป็นมุกของพระพระม
หาสมปอง แต่ท่านเนี่ยอาจจะ เด็กเริ่มเยอะ

สมปองที่ก่อนหน้านี้ท่านก็

ยังไงคุณศิระฮะ คุณคุณคุณคุณศิระไม่โกง

มาฟังเทศน์ฟังธรรมได้มากนะครับ

แต่ว่าเดี๋ยวขอขอคุยกันเย็นนี้ก่อน
มันเป็นการนำเสนอนอกกรอบ
แล้วก็มีคนสนใจ
นะครับ เป็นประโยชน์กับพรรคเป็นประโยชน์กับพรรคอืมแล้วอย่างนี้

มุก มุก เป็นแค่มุก